ต่อกันที่เรื่องของภาคอสังหากันบ้างนะครับ
บริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่อย่างพฤกษา
ด้วยการนำนวัตกรรมครับมาใช้ในการก่อสร้าง
รวมทั้งพัฒนาการให้บริการด้วยดิจิทัล
เขาหวังว่าต้องการรักษาแชมป์ของตลาดนี้เอาไว้ให้ได้
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ ผนังคอนกรีตสำเร็จรูปผลิตด้วยเทคโนโลยีพรีคาสต์มีจุดเด่นช่วยควบคุมคุณภาพการผลิตทุกขั้นตอน ช่วยลดขยะระหว่างการก่อสร้าง เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์อย่างพฤกษานำมาใช้ในงานก่อสร้าง พร้อมกับ
ที่เมืองแฟรงคเฟิร์ตประเทศเยอรมนี
หรือการนำนวัตกรรมทันสมัย
มาใช้สร้างบ้านให้แข็งแรงทนทานปลอดภัย

วางแผนจะเป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์

สนองความต้องการของผู้บริโภค

พฤกษา สี่จุดศูนย์ นะก็มีอยู่ สี่ เรื่องนะฮะ
ซึ่งผาพฤกษาโตมาได้
ห้าหมื่น ล้านปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตด้วยครับ
ก็พัฒนาศักยภาพบุคลากรควบคู่ไปด้วย
ให้พนักงานแต่ละฝ่ายแสดงความคิดสร้างสรรค์
ออกแบบนวัตกรรมที่อาจใช้เป็นแนวทางส่งเสริมธุรกิจ
ที่ที่ส่งเสริมในแง่ของการคิดนวัตกรรมในองค์กร
ตลาดอสังหาริมทรัพย์ในบ้านเราช่วงไตรมาสแรกของปีนี้
เติบโตร้อยละสิบสี่ขณะที่พฤกษาเติบโตในอัตราเท่ากับตลาด
โดย สาม เดือนแรกเปิดตัวโครงการใหม่ไปแล้ว สิบเอ็ด โครงการ
ทั้งปีจะเปิดโครงการรวม เจ็ดสิบสอง โครงการ มูลค่ามากกว่า หกหมื่น ล้านบาท
โดยเชื่อว่าการวางกลยุทธ์ธุรกิจโดยมุ่งนำนวัตกรรมมาใช้
จะเพิ่มมูลค่าและรักษาตำแหน่งผู้นำในธุรกิจนี้ไว้ได้ ข่าวไทยรัฐทีวีราย